ครับรถคันนี้จอดติดไฟแดงอยู่ดีแล้วเกิดอะไรขึ้นเชิญชมครับ
โอ้โหถ้าเป็นรถเราทำยังไงล่ะดอมทำยังไงล่ะปุ้ย เศร้าเลย

โอ้โหเนี่ยครับก้อนเบอร์เลอร์แสดงว่าใหญ่และหนักเพราะว่าตกแล้วทะลุเข้าไปเลย
ไม่กระเด้กระดอนออกพัวเข้าไปนั่นแล้วมีคนนั่งที่เบาะคนนั่งหรือเปล่าเนี่ย ค่ะ
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อนันทวิทย์นะฮะเอามาโพสต์และเล่าวินาทีเฉียดตาย
บอกตอนที่เขานะฮะจอดรถรอสัญญาณไฟอยู่เนี่ยตัวเขาก็อยู่บนรถ
มันมีชิ้นส่วนอะไรไม่รู้จากทางด่วนล่วงลงมาตกลงมาใส่รถเสียงดังเหมือนระเบิดเลย
ตอนแรกใจสั่นทำอะไรไม่ถูกนะขนาดของก้อนอิดที่มันหล่นลงมารู้ป่ะเท่าอะไร

ใหญ่ นะ ใหญ่นะมา มาได้ไงอะพี่เบิร์ตโอ้โห นี่ นี่อะ
ไม่รู้ลงมาได้ยังไงเนี่ยครับจะโทษใครก็ไม่รู้จะโทรหาใครก็ไม่ได้
เพราะดีนะมีป้อมตำรวจอยู่แถวนั้นนี่ฮะดูดิ
โอ้โห อ๋อลักษณะเป็นอิดแบบอิดใช้ก่อสร้างทาง
เหมือนมันกร่อนลงมาหรือเปล่าฮะมันกร่อนจากทางข้างบนใช่ไหม
โอ้โหแล้วถ้ามีคนนั่งอยู่ตรงนั้นทำยังไง
ตายเลยอะพูดจริงนะ อ๋อใช่นี่นี่ดูมันหลุดจากตรงนี้คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ นี่แหละครับ เนี่ยครับแม่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แยกมารยาทดี
ตรงทางด่วนแยกอสมทบ่ายโมงครึ่ง
อสมทในกรุงเทพด้วย เออ
วันที่หกมีนาคมที่ผ่านมาครับเขาบอกว่าถ้าวันนั้นภรรยากับลูกสาวเขานั่งไปด้วยไม่อยากจะคิดภาพเลย
ใช่ผมยังคิดเลยถ้ามีคนนั่งสงสัยจะเจ็บจะแย่ นะฮะ
เพราะร้ายจริงจริงครั้งนี้คือบริษัทที่รับผิดชอบทางด่วนศรีรัฐเนี่ยนะฮะ
เขาคงไม่มายอมรับอะไรแบบนี้นะฮะให้มันจบลงซะ
แล้วก็บริษัทเนี่ยรับรู้เรื่องนี้กันทั้งหมดแล้วนะครับ
ทางบริษัทก็ส่งคนมาดูแลตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
ข้อเรียกร้องต่างยังตกลงกันไม่ได้แล้วก็เรื่องมันก็เงียบไป
เหมือนไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นสภาพจิตใจเขาบอกตอนนี้เขาไม่โอเค
เป็นผมผมก็ไม่โอเคเห็นใจคุณจริง
เรื่องนี้นะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขามาก
ไม่คิดไม่ฝันไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
สภาพรถเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไปเคลมมาเนี่ยนะฮะ
ในส่วนของรถเนี่ยนะครับโอ้โหเห็นแล้วน้ำตาจะไหล

กระจกข้างคนขับแตกกระจายเป็นรูใหญ่นะครับ
เพราะดีไม่ตกใส่คนขับและถ้ามีคนนั่งข้าง
โอ้โหเขาบอกเจ็บหนักแน่แน่หลังจากพี่เขานะฮะ
เอาคลิปนี้นะครับมาโพสต์คนเข้าไปดูเกือบแปดพันคน
แล้วก็แสดงความคิดเห็นนะฮะเกือบ สองพัน คนเหมือนกัน
มีการแชร์โพสต์นี้ไปกว่า หกพัน ครั้ง
ชาวเน็ตส่วนใหญ่บอกให้เจ้าของรถฟ้องเนี่ย
ฟ้องเลยไอ้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยนะฮะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ต้องรับผิดชอบครับจะรับผิดชอบด้วยวิธีไหนยังไง
ต้องรับผิดชอบเพราะว่าอันนี้เนี่ยโอ้โหถ้าไปเกิดความสูญเสียขึ้นเนี่ย
ต่อชีวิตเนี่ยแย่เลยนะ นี่รถยังเป็นรูโบขนาดนี้เลย ใช่
คนดูถามว่าไอ้แบบนี้เรียกว่าเคราะห์ดีหรือเคราะห์ร้ายกันแน่
เออเพราะเคราะห์ร้ายคือไอ้อิดเนี่ยมันตกลงมา ใส่รถ
เออแต่เคราะห์ดีคืออาจจะไม่ได้มีใครบาดเจ็บนะฮะ
ค่ะนะคะก็ทั้งสองเคราะห์เลยแล้วกันนะคะ